เป็นของขวัญให้กับครอบครัวตั้งแต่ช่วงคริสต์มัสที่ผ่านมา
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะลูกสาวคนสวยของแม่ซาร่า
แล้วก็แดดดี้สายแรปเปอร์แอชจอแดน
เติมเต็มรอยยิ้มให้กับครอบครัวเป็นของขวัญชิ้นโต
ตั้งแต่คริสต์มัสที่ผ่านมาอย่างที่บอกไป
คุณแม่มือใหม่อย่างซาร่าก็อัปเดตพัฒนาการ
แล้วก็ความน่ารักขี้เล่นของเจ้าหนูน้อยแอร่า
ให้พี่ได้ตามกดไลค์แจกหัวใจให้รัว
คุณดูน้องซีน่ารักรอยยิ้มตะมุตะมิมาก

ส่งต่อดีเอนเอความสวยหล่อทั้งสีผิวนะ
ผิวสีน้ำผึ้งผมหยิกม้วนดัดลอนธรรมชาติจากแดดดี้เขา
เป็นนุ่มอเมริกันคมเข้มเนาะดวงตากลมบ้องแบ๊วเชียวนะคะ
ปากนิดจมูกหน่อยจากสาวซาร่าคุณแม่ลูกครึ่งไทยเยอรมันคนสวย
เอาเป็นว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวแบบสุดเลยคุณผู้ชม
รวมไปถึงเรื่องความฮานี่แหละ
สงสัยว่าเจ้าหนูแอร่าได้แม่มาเต็ม
อารมณ์ดีทุกคลิปเอิ๊กอาร์กตลอดนะ
สงสัยเตรียมจะเดบิวต์เป็นศิลปินแจ้งเกิดเบอร์ใหม่แน่นอนเลยล่ะค่ะพี่ๆค่ะ
น่ารักเนาะ
คนที่มันไม่ใช่อะ ทำยังไงก็ได้ให้มันใช่
ฉันจะสู้ ฉันจะตือ ฉันจะงอ ฉันจะจีบ ฉันจะบ่น
ฉันจะหาทุกวิธีทางฉันจะทำทุกแผนการ

เป็นไงขนาดแม่เล่นแอคติ้งบทจริงจังอยู่
คุณลูกไม่รู้อะไรแหละหัวเราะไว้ก่อน

ถ้าเป็นลูกเราก็ร้องแล้วตั้งแต่กระชากแขนแรกแล้วอะ
พี่บอกว่าแม่เดบิวต์เข้าวงการสายฮาได้เลย

น่ารักน่าเอ็นดูจริงนะคุณผู้ชมนะ